แต่ถ้าใครยังไม่อยากกินเจ
อยากจะยังคงทานอาหารอร่อยอยู่เนี่ยนะคะ
ก็มีทางเลือกเราก็นำมาฝากกันด้วย

ปลาหมึกทุบเหรอคะ ปลาหมึกทุบก็ต้องทุบแบบนี้แหละค่ะ
เรียกได้ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวห้องแถวที่อยู่ใกล้กับหอนาฬิกาบริเวณถนนแสงชูโต
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีต้องได้ยินเสียงนี้แหละค่ะ
ตุ๊บตับตุ๊บตับเพราะเป็นการทุบปลาแห้งที่นำไปย่างไฟร้อนๆจนสุกนะคะ
ซึ่งวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการทำปลาหมึกทุบทรงเครื่องสูตรโบราณ
ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เป็นเฉพาะตัวแล้วก็เป็นปลาที่คัดมาอย่างดี
ทายาทที่สืบทอดกิจการปลาหมึกทุบทรงเครื่องก็คือนางวงเดือนจันลาอายุ สี่สิบสอง ปี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเริ่มแรกก็เข้ามาช่วยคุณแม่ดูแลการขยายตลาดของสินค้าก่อน
โดยเปิดช่องทางการขายทางออนไลน์นี่แหละ

ในจังหวัดเองแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
เคล็ดลับความอร่อยก็ขอถามหน่อยเถอะว่ามันคืออะไร
เธอก็บอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่การเลือกตัวปลาหมึกแห้ง
จะต้องให้มีความยาว ห้า นิ้วเท่านั้น ขนาดนี้ เลยต้องให้มาตรฐาน ส่วนเนื้อจะต้องไม่แห้งไม่บางเกิน ไปไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าขายดิบขายดี แต่ก็น้อม ครับ อ๋อ ค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้
ดำรงอยู่ด้วยความพออยู่พอกินพอมีพอเพียงนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของความกระตันยูต่อ
บีดามันดาต่อบุพการี
เพราะเชื่อว่าคนที่กระตันยูเนี่ยก็จะทำให้เจริญรุ่งเรือง

ส่วนใครที่อยากจะทานเห็นภาพแล้วโอ้โหยั่วน้ำลายเหลือเกิน

บาทแล้วก็๑๐๐บาทแล้วแต่ขนาด
แล้วก็ยังมีบริการจัดส่งทางปรายศนีย์ด้วย
ดูจากการทำการทุบแล้วเนี่ยนะครับ

แต่อาจจะเหนียวหนึบนิดหน่อยแต่มีรสชาติที่มันกลม

เสิร์ชเข้าไปเลยปลาหมึกทุบทรงเครื่องสูตรโบราณ